พี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน

เห็นมอเตอร์ไซค์ผู้ชายคนนั้นแหกโค้ง
แหกโค้งเฮ้ย ได้รับบาดเจ็บนี่

ใช่ครับคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้แหละที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วแหกโค้งหลังจากนั้น นะครับอุ้ย
คือคนที่ไปเจอพี่ผู้หญิงที่ไปกับพี่ผู้ชายจะไปทำงานกัน

ตกลงเจ็บไม่เจ็บฮะเจ็บไม่เจ็บหรือว่ายังไงหรือว่าคลุ้มคลั่งไปแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์จบลงแค่นี้
จบลงแค่นี้คือ พี่เขาเห็นก็เห็นท่าไม่ดีแล้วเหมือนกัน นะครับ โอ้โห
แล้วต้องรีบไปทำงานด้วยก็ดูแล้วคงจะไม่เจ็บเท่าไหร่แล้วล่ะ
แต่ว่าอาจจะมีอาการอย่างอื่นมากกว่าครับ